โอ้พี่น้องพี่นะพันโดนทานสปอร์ตนี่ยังเจ๊โอนเหรอ อืม
อันนี้เป็นยังไง
เด็กมากๆไม่กันเลย
Này,
ปฏินิราช

อืม
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
อืมหมุนเอง